ใช่ค่ะไปดูต่อกันที่หนุ่มลุคสไตล์แบดบอยอย่างพี่แท็คภรัณยูดีกว่านะคะ
แต่หัวใจเขาบอกเลยว่าเทพบุตรมาจุติชัดจ้า
นี่เห็นความเดือดร้อนของคุณผู้ชมตอนนี้เป็นไม่ได้เลยนะคะ
ใครได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด
แท็กเขาก็มีการพิจารณาแล้วก็นำความช่วยเหลือไปส่งถึงพื้นที่เลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้โพสต์คลิปสุดซึ้งเลย
หลังจากที่นำของกินของใช้ของใช้จำเป็นต่าง
พร้อมด้วยเงินสดไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณป้ารายหนึ่ง
ไปถึงที่ด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันหน่อยจ้ะ
สะใจมากเลย แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำ
ไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้เจอ
ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
ว่ารักคืออะไร
ก็เป็นคลิปสุดซึ้งที่หลายคนดูแล้วบอกว่า
มันกินใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเองนะคะ
คือสังเกตดูในคลิปเนี่ยพี่แท็กเองเขาพยายามบอกคุณป้าว่าไม่ต้องร้องไห้ค่ะ
แต่ดูดีนะแอบเห็นแท็กเองก็น้ำตาซึมอยู่เหมือนกันค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปนะคะ
ชาวเน็ตมาชื่นชมความมีน้ำใจของพี่แท็กมากมายเลย
รวมไปถึงยังมีอีกหลากหลายคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วง
แล้วก็ตักเตือนในเรื่องของความปลอดภัย
กำชับให้หนุ่มแท็กเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาลงพื้นที่ด้วย

แล้วก็ชี้แจงด้วยว่าสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง
แต่ว่าช่วงในคลิปเนี่ยเจ้าตัวรีบยกของก็เลยลืม

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับพี่แท็กด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นการสวมกอดจากคนที่ไม่ได้รู้จักกันนะ
แต่ว่าเป็นการส่งมอบน้ำใจมัน ซึ้งในหัวใจคุณป้าเขาก็เลยแบบว่ากอดขอบคุณคุณแท็กนั่นเองนะคะ
สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับเลยเนาะคุณเนาะ